คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งการช่วยเหลือ
หมีคั่วโลกที่ถูกขนานนามว่าหมีคั่วโลกที่เศร้าที่สุดในโลก
เพราะว่าไปอยู่ในสวนสัตว์ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งของจีน
อังกฤษเขาก็เลยช่วยขอตัวขอตัวย้ายออกมาหน่อยได้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรียกร้องอยาก จะให้ปล่อย กลับสู่ บ้านเกิดของ มันนะคะ An aquarium that is located
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่ายอร์กเชียร์ในเมืองดอนแคสเตอร์ของอังกฤษ
ประกาศขอรับตัวหมีขั้วโลกที่ถูกขนานนามว่าหมีขั้วโลกที่เศร้าที่สุดในโลกเจ้าตัวนี้ค่ะ
แต่ก็น่าดูสิ ดูน่าเศร้าเลยชื่อเจ้าพิซซ่า
โอ้ตายแล้วหน้าตาหนูหมดอะไรตายอยากมากเลยลูก
นี่อยู่ภายในสวนสัตว์ที่อยู่ในห้างค่ะ
หลังจากมีกลุ่มคนรักสัตว์กว่า สามแสนคนเขาก็ลงชื่อกันเลย
เรียกร้องให้ปล่อยเจ้าพิซซ่ากลับบ้านเกิดได้ไหม
เนื่องจากว่าพิซซ่าเนี่ยทนทุกข์ทรมานถูกกักค้างถูกรบกวนตลอดเวลา
เพราะนักท่องเที่ยวพอไปเที่ยวเนี่ยเขาเคาะกระจกเขาทุบกระจก

เพราะมันมีกระจกกั้นก็ทุบก็เคาะคือเข้าใจว่ามันน่ารักอยากจะเล่น
แต่คุณไปเคาะไปทุบกระจกเนี่ย มันรำคาญแล้วมันมันอยู่แบบไม่มีความสุขอะค่ะ
พิซซ่าเนี่ยนะต้องบอกว่านอกจากเจ้าพิซซ่าตัวนี้
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยยังมีหมีคั่วโลกอีกหนึ่งตัว
มีวานเบลูก้า หก ตัว วอรัส ห้า ตัว สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก หนึ่ง ตัว

กลุ่มนักรณรงค์เพื่อสิทธิศาสตร์ต่างก็ขนานนามห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ว่า
สวนสัตว์ที่น่าเศร้าที่สุดในโลก
แล้วก็เรียกร้องให้ชาวจีนบอยคอร์ด
บอยคอร์ดห้างนี้คือคุณอย่าสนับสนุน
คุณอย่าไปเที่ยวคุณอย่าไปชมคุณอย่าไปจ่ายเงินเพื่อเข้าไปดู
อย่าไปสนับสนุนแบบนี้เพราะว่าสัตว์เหล่านี้อยู่กัน
ดูไม่มีความสุขนะคะแต่ภาพนี้มันเจ้าพิซซ่าก็ดูเศร้าจริง
ใช่คือจริงแล้วปกติเขาอยู่กันก็เป็นคู่นะ
คือเราจะเห็นเวลามีรูปเนี่ยถ้าไม่อยู่สองตัวก็อยู่กับลูก